อยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเชอรี่

ก็ทั้งสองอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
กับเรื่องราวนะคะจากขออ้างอิงนิดนึงละกันนะคะ

จริงก็เพจเพื่อนบ้านรู้จักกันอยู่นะคะ

อีกแล้วกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเรื่องราวที่เพจดังกล่าวเนี่ยเขาได้พูดถึงนะคะ
มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ

เขาบอกว่ามีนักร้องสาวท่านหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะ
ใครเอ่ยนักร้องดังรอหย่าสามี
นักร้องท่านนี้นะคะแต่งงานมีลูกแล้ว
ครอบครัวดูอบอุ่นมากนะคะ
ดูเป็นคนซื่อน่ารักเอาใจลูกและเมียสุดนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่แยกกันแล้ว
สามีเนี่ยหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่บ้านตัวเองมาเป็นเดือนแล้ว
ส่วนภรรยาเนี่ยเมียยังอยู่คอนโดกับลูกอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะคะทั้งคู่ก็แบ่งหน้าที่กันดูแลลูก
ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีอยู่นะคะ
สร้างภาพอบอุ่นให้ชาวโลกได้เห็นว่ายังรักกันดีอยู่นะคะ
สรุปค่ะทั้งคู่รอเคลียร์ทุกอย่างลงตัวก็จะหย่ากันอย่างเป็นทางการค่ะ
เอาจริงพี่แจ๊คเอาดีเลยอยากรู้เหตุผลจริง

คนสองคนเนี่ยมันจะเลิกกันมันมีไม่กี่เหตุผลหรอก
อันดับแรกคือเขามีมือที่สามหรือเปล่า
คืออย่างนี้ค่ะตามเพจที่เขาบอกนะคะ
เชอรี่นะคะน้องเรือนเขาก็บอกว่า
มาจากไม่คนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
มีคนอื่นก่อนเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงเรื่องราวจากประสบการณ์อน้อยนิดนะคะ

ส่วนใหญ่คนที่แบบว่าเลิกกันมันต้องมีมือที่สาม
คือปกติถ้าเลิกกันใช่ไหมคุณผู้ชม
ถ้ามันยังไม่มีมือที่สามเข้ามาก็ยังเคลียร์กันได้

ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงใครที่เขามีคนที่สาม
คือเรื่องนี้นะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีการสอบถามนะคะ
ก็ถามกันไปก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ

เพราะว่าฝ่ายนักร้องเนี่ยเขามีเพื่อนเยอะ
เป็นนักร้องดังเจอคนนู้นคนนี้เยอะกว่า
เขาบอกฝ่ายชายก็อยู่ในแวดวงไฮโซนะ

คือไปต่อไม่ไหวแล้วอันนี้เราไม่รู้นะคะ
แล้วถ้าไม่ใช่เหตุผลของมือที่สาม
ในเรื่องอื่นที่เหตุผลที่หลายคนชอบพูดเวลาเลิกรากันไป

แต่ท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะมีหลายเรื่อง

พยายามสร้างภาพกันมาหลายปีแล้วแต่มันไปต่อไม่ได้

ส่วนตัวพี่คิดว่าไม่น่าจะใช่นะ

ก็พูดภาษาชาวบ้านก็สุดทนแล้วนะคะ
เข้ากันไม่ได้มันเข้ากันมาได้ตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
พูดอย่างนี้แสดงว่าเขาก็รู้จักกันมาตั้งนาน

ใช่นะคะที่สำคัญเขามีลูกด้วย

คือเอาจริงความรักมันก็เซ็นสิทีฟนะคุณผู้ชมนะ
เป็นเรื่องที่ต้องให้กำลังใจบีบมือกันไป

รู้อยากรอเนี่ยก็อยากเผือกอยู่ต่อเหมือนกัน เออ ค่ะ

คือส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับคนเขียนเพจอยู่นะคะ

เอาจริงนางป่วยอยู่เข้าโรงพยาบาล
แต่คนเขียนเพจได้มีหลายคนนะเขาก็ไม่ตอบนะคะ
ไม่เป็นไรเราก็มานั่งวิเคราะห์กันกันหลายฝ่ายนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้รวมไปถึงแหล่งข่าวด้วย
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือค่ะคุณผู้ชม

นหรือเปล่า อะไรบ้านนั้นเขารักกันจะตาย
คือไม่นะคะคู่นี้ยังรักกันดีอยู่

เผื่อสองท่านสองน้องสาวจะได้ช่วยกันคิดนะคะ
เป็นใบ้ให้นะคะนักร้องติดปีกค่ะ

นักร้องติดปีกเอ๊ะหรือจะต้องเป็นสัตว์ปีกด้วยหรือเปล่า

พี่แจ๊คเอาให้มันแคบลงกว่านี้ได้ไหม

น้องอิ่มเบลอหมูกระทะคิดไม่ออกแล้วเนี่ย เออนักร้องติดปีก

ช่วงอายุเขาประมาณไหนประมาณไหน
รุ่นราวคราวเดียวกับพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะ

ไม่ถึงเชอรี่เมาส์มอย
ความดังนักร้องเนี่ยมันมีดังมากดังน้อย

เชอรี่คิดว่าใคร

แต่ว่าเชอรี่คิดว่าชื่อในหัวเนี่ย
น่าจะโดนใจอยู่หลายคนอยู่เหมือนกัน
เอาตรงแหมคำใบ้เนี่ยนะมันก็มันก็ค่อนข้างจะชัดเจน
แล้วคอมมงคอมเมนต์ในเพจเขาว่ายังไงบ้างไหม
คุณผู้ชมไหนก็พี่แจ๊กกะรีนแล้วนะคะ
เรื่องนี้ต้องขยายแล้วนะคะเราต้องไปให้สุดเราต้องรู้ให้ได้
ก็จริงแล้วนะคะก็ถ้าใครติดตามข่าวนี้นะคะ
ไปดูในคอมเมนต์อะก็มีท่านหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ขอแบบพี่มดดำขอแบบพี่มดดำ

ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยมันจะได้หายคาใจ

เขาว่ากันว่านะคะอันนี้พี่แจ๊กรีนขอขีดเส้นใต้
เพราะส่วนตัวก็รู้จักพิทาอยู่เหมือนกันนะคะ

เขาว่ากันว่าเป็นนักร้องสาวอมิตาทาทายัง

หลายคนประติดประต่อเรื่องราวนะคะ

คือก็ช่วงหน้าก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะ
ตอนนี้ตัวเองแล้วก็ลูกย้ายมาอยู่คอนโด
เพราะว่าจะแบบแยกกักตัวกันออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

นะคะคนก็เอ๊ะหรือว่าพิธาเขาเริ่มจากตรงนั้น
ที่แบบว่าแยกครอบครัวออกมาตามที่เพจเขาบอกนะคะ

เอ้าเดี๋ยวก่อนวันเกิดคุณสามีคุณทาทา
เป็นครอบครัวสุขสันต์เลย แล้วสรุปว่าข่าวลือนี้ ใช่
สักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเรื่องจริงพี่แจ๊คพูด
ล่าสุดเลยค่ะก่อนเมื่อสักครู่ก่อนเสร็จพี่หนูแหม่มเนี่ยค่ะ
เราก็ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนในวงการเนี่ยนะคะ
ก็สอบถามนะคือสอบถามกันไปนะคะก็
เพื่อนเนี่ยก็ได้ถามคุณทาทาเหมือนกันนะคะ

ก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ว่าอะไรก็

เพื่อนก็ถ้าไม่ใช่ก็ต้องบอกว่า
ข่าวมั่วสิยังรักกันดีอยู่อะไรอย่างนี้
อันนี้ว่าตามข้อมูลที่เพื่อนสนิทบอกมานะคะ
แล้วก็เพื่อนก็ถามเอาถ้าอย่างนั้นก็

ซึ่งทางฝั่งที่เขาอ้างมาจากว่า

บอกว่าก็ยังไม่ออกมาพูดอะไรเออนะคะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ฟังมาในช่วงเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะ
เราก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าข่าวลือว่า
นักร้องท่านนี้จะใช่ทาทาหรือเปล่า
แล้วคุณทาทาจะหย่าล้างหรือเปล่า

แต่ว่าณจุดที่เพื่อนได้สอบถามคุณทาทาไป

ใช่คือเพื่อนก็คือแบบมานั่งคุยกันว่าเอ้า
คือถ้ามันไม่ใช่เราก็ต้องบอกอย่างเช่นเรือนขวัญมีข่าว

ก็พูดมาเลยตรงปฏิเสธมาเลย

ก็ต้อง รอติดตามต่อไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เขาก็เลยงง กัน ค่ะแต่ว่า